มีเหตุยิงกันตายเกิดขึ้นที่สมุทรสาครนะฮะก็สืบเนื่องมาจากอ่า
ปัญหาเรื่องจอดรถขวางทางกัน โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะ
อากาศเย็นเย็นแต่อารมณ์ร้อนกันเหลือเกิน ผู้ที่ เสียชีวิตเนี่ย
เสียชีวิตในรถกระบะคันนี้สีแดงเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าเขาขับรถมาจะมาหาญาตินะครับแล้วมีรถแบ็คโฮ
กำลังขุดวางท่อระบายน้ำขวางทางอยู่อืมนะ
ขวางทางอยู่สักพักใหญ่กว่าที่จะหลีกทางให้
พอหลีกทางให้ไม่ไปฮะจอดรถแล้วลงไปต่อว่ากัน
นะครับก็มีปัญหากันทำร้ายกันอีกฝ่ายหนึ่งก็เลยเอาปืนยิงใส่ซะ
เสียชีวิตเลยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าที่ผ่านมาครับ
ท้องที่ของสพโฆขามนะฮะหลังจากได้รับแจ้งเหตุ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบนะครับที่เกิดเหตุอยู่ในซอยชุมชนพัฒนาหนึ่ง
พื้นที่หมู่หกตำบลพันท้ายนรสิงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
อ่าที่รถกระบะคันนี้ยังติดเครื่องอยู่เลยนะครับ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงประตูล็อกสี่ด้านเลย
แต่ที่กระจกด้านขวาฝั่งคนขับมีรอยถูกยิงเป็นรูขนาดใหญ่
ทะลุไปถึงกระจกฝั่งด้านซ้ายฮะส่วนผู้ที่เป็นคนขับรถ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่เบาะนั่งคนขับคือนายนักครินหงโตอายุสี่สิบเอ็ดปี
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามอมอเข้าที่ตามร่างกายหลายจุดนะฮะ
มีขมับด้านขวาทะลุโหนกแก้มด้านซ้ายหนึ่งนัด
ที่ลำคอหนึ่งนัดด้วยนะฮะเลือดท่วมตัวเลยนะครับ
แล้วก็มีอาวุธปืนขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอกวางอยู่ตรงเบาะที่นั่งข้างคนขับ
มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่บนถนนอีกเก้าปลอก
มีแว่นตาตกแตกอยู่หนึ่งอันนี่เป็นหลักฐานทั้งหมดเลยนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุคือคนขับรถแบ็คโฮซึ่งหลบหนีไป
ชื่อว่านายเอสนะฮะเบื้องต้นตอนแรกเนี่ยทราบชื่อว่านายเอส
ตอนนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมแล้วนะครับในเอสวัยยี่สิบปีคนนี้นะครับ
ตำรวจตรวจสอบแล้วนะครับ ชื่อจริงคือนายบูรพัฒน์
พัชรพรนุกูลอายุสามสิบหกปีเป็นคนตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
มาทำงานขับรถแบ็คโฮได้ไม่กี่วันนะฮะแล้วก็ก่อเหตุเลยยิงเขาตายเลยนะครับ
ตอนนี้หลบหนีอยู่นะครับเจ้าหน้าที่ได้รวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขออนุมัติศาลจังหวัดสมุทรสาครออกหมายจับนะฮะ
ตอนนี้ยังตามตัวอยู่จากการสอบสวนเป็นอย่างนี้ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนายนครินผู้ตายเป็นเสียวังกุ้ง
อ่าก็คือมีบ่อกุ้งขนาดใหญ่อะนะครับก่อนเกิดเหตุขับรถกระบะมาที่ซอยชุมชนพัฒนาหนึ่ง
ตำบลพันท้ายนรสิงเพื่อจะมาหาญาติ กำลังมานะฮะ
ยังไม่ทันหาเลยมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถแบ็คโฮของคนงานก่อสร้าง
กำลังขุดดินวางท่อระบายน้ำซึ่งขวางทางเข้าซอยอยู่
นายนครินก็เข้าซอยไม่ได้นะครับ กว่าจะขับผ่านไปได้เนี่ย
ต้องจอดรถกระบะรออยู่เป็นเวลานานนะฮะหลังจากที่รถแบ็คโฮ
บทางให้เรียบร้อยนายนครินผู้ตายขับรถผ่านไปได้สักสิบเมตร
แล้วก็จอดลงมาจากรถกระบะลงไปต่อว่าคนขับรถแบ็คโฮ
ซึ่งก็คือนายบุรพัฒน์หรือว่านายเอสนะครับ แล้วก็มีปากเสียงกันรุนแรง
ชกต่อยกันเกิดขึ้นจนแว่นตาของนายบุรพัฒน์
คนขับรถแบ็คโฮเนี่ย หลุดแล้วก็ตกแตก นะครับ
นายนครินตอนนั้นก็รีบเดินกลับขึ้นรถตัวเองเพื่อจะขับรถเข้าไปหาญาติในซอย
แต่ว่านายเอสตามมาที่รถกระบะแล้วชักปืนเก้ามอมอออกมากระหน่ำยิงใส่
จนเสียชีวิตคารถนะครับ กระสุนเข้าที่ขมับขวาทะลุโหนกแก้มซ้ายหนึ่งนัด
แล้วก็ที่ลำคอหนึ่งนัดแล้วก็มีอีกหลายนัดที่ไม่โดนนะ
แต่สองนัดนี้ก็ตายแล้วนะฮะหลังจากนั้นนายเอสยังใจเย็นนะครับ
ขับรถแบ็คโฮที่ขับมาทำงานเนี่ยเอาไปจอดในพื้นที่ก่อสร้าง แล้วก็หลบหนีไป
อดีตภรรยาของผู้ตายบอกว่านายนครินค่อนข้างเป็นคนอารมณ์ร้อนครับ
โมโหง่ายแต่หายเร็วเคยมีบ้านพักอยู่ในซอยเนี้ยที่กำลังมาเนี่ยซอยชุมชนพัฒนาหนึ่ง
ย้ายออกไปได้สองเดือนเศษไปทำวังกุ้งที่ตำบลนาโคก
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาเพื่อจะมาหาญาติซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุอีกไม่ไกลเลย
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ยฮะผู้ต้องหาตอนนี้หลบหนีไปนะครับ
สพโฆขามกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดในระแวกเพื่อติดตามตัวอยู่นะฮะ
เบื้องต้นทราบว่าเอารถแบ็คโฮลไปจอดที่แคมป์ก่อสร้าง
แล้วก็ขับรถกระบะของตัวเองหลบหนีไปนะฮะ
ตำรวจบอกว่าก็เตรียมรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลจังหวัดสมุทรสาครออกหมายจับนะคะ
เพราะว่ารู้ตัวแล้วเนี่ยชื่อนามสกุลอายุสามสิบหกคนนี้
วันนี้ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ไปคุยกับคนงานในแคมป์ก่อสร้างที่ทำงานที่เดียวกันกับผู้ก่อเหตุ
เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงประมาณสิบโมงเช้าก็เลี้ยงลูกอยู่ในแคมป์อะนะ
ได้ยินเสียงตอนแรกนึกว่าเสียงประทัด
ได้ยินเสียงดังหลายนัดเลยนะคะก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าใครมาแก้บน
จู่คนงานวิ่งมาบอกว่ามีคนยิงกันตายก็เลยรีบวิ่งไปดู
คนตายเนี่ยถูกยิงอยู่ในรถกระบะเสียชีวิตคาที่
คนก่อเหตุเพิ่งมาทำงานได้แค่สามสี่วันหลังก่อเหตุก็หลบหนีไปเลยอะค่ะ
ก็ได้ยินเสียงเหมือนเขาจุดประทัดไงเราก็ไม่ได้ออกมาดูเสียงมันปั้งปั้งปั้งเลยรัว แล้ว
สักพักนึงก็มีคนเขาคุยกันกับรถพ่วงเพราะมันมีรถพ่วงมาจอด ว่าตายคาที่
เลยเราก็เลยว่าอะไรตายคะที่เราเลี้ยงลูกอ่อนไงเราอยู่ข้างในแคมป์เราก็ปิดผ้าเราไม่เห็นเพราะว่าฝุ่นมันเยอะรถมันวิ่งอย่างนี้ไง เราไป
เดินออกมาถามคนรถพ่วงเขาบอกว่าคนยิงกันตายคาที่เลยเราก็เดินออกไปดู อ๋อเราก็เลยว่าอ๋อเขายิง
ตรงนั้นตรงที่ทำงานตรงหัวนั้นพอดีไงเขาว่ารถกระบะน่ะคนที่ตายน่ะมีปืน
สองกระบอกเขาว่ามีปลา
เสียงกันแต่เราไม่รู้เราไม่ได้ยิน อ๋อเขาไม่ได้พักตรงนี้แต่ว่าเขาทำงานที่นี่
ไม่รู้ค่ะเพราะหนูเขาเพิ่งมาไม่เคยคุยกันเลยอะค่ะ
เพราะอยู่แคมป์ใครแคมป์มันเพราะหนูอยู่ส่วนของหนูทำข้างไอ้นี่
ส่วนของเขาทำถนนกับวางท่อค่ะ
ด้านนายวิรัตทองมีพี่เขยของผู้ตายก็เล่าให้ฟังค่ะว่า
วันนี้ตอนเช้าผู้ตายกำลังขับรถกระบะไปหาญาติที่บ้าน
แต่ไม่ทันไปถึงอะค่ะมาตายซะก่อน
ช่วงเกิดเหตุคาดว่าน้องเขยกับผู้ก่อเหตุ
น่าจะไม่มีใครยอมใครเรื่องของการถอยรถ
แต่ยอมรับว่าน้องชายเป็นคนใจร้อนปากวัย
อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่พอใจกันนะคะ
ข้างเคียงว่ามีชกต่อยกันด้วย
แสดงว่าทะเลาะกันต่างคนก็ต่างไม่ยอมต่างไงเราไม่รู้นะ
แล้ว พอชกต่อยกันแล้วน้องชายก็ เตรียมขึ้นรถ จะจะจะออกรถ
เห็นเบิ้ลรถฟันกบเลยนะเขาบอกนะไอ้ทางนู้น
ก็คว้าปืนยิงตรงไหนตอนไหนของผม
ไม่รู้นะอืม ถึงก็เลย
ครับ เอาปืนมาจากไหนอะ น่าจะเขา
มีเรื่องกันเรื่องยังไงผมก็ไม่รู้หรอก

ตอนที่เขาเอาปืนมาผมไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหน

หรือจะอยู่ในรถแคลผมก็ไม่มั่นใจ

คือ อายุ อารมณ์พูดผิดหูอะไรก็ไม่ได้เหมือนกัน